ปกติแล้วมาเป็นประจำไหม อืม ก็มาเกือบทุกปีนะคะ
มีเทศกาลที่ทุกคนชอบดูไป ที่แต่

ก็ก็รอดูอยู่ว่าจะเป็นยังไง เออ

กลางเมืองเนี่ยคนมาก็ง่ายมาก
ขึ้นรถไฟฟ้าจะขับรถมาจะมาใช้เวลา
นี้เอ่อเยอะๆค่ะ จะได้มีความสุขไปกับช่วงเวลาแห่ง magical แบบ เนอะMagical.

คุณนิชาครับ ขอบคุณครับ

ไม่ได้เลยนะครับ กับพิธีเปิดไฟ ต้นคริสต์มาสประจำปี
ปีนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าชอบดูไปชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ก็เลยตื่นเต้นมากดีใจมากค่ะ
ค่ะก็ใครว่างมาถ่ายรูปเล่นกันได้
คือใครที่อยากจะมาเที่ยวหรือพาครอบครัวมา
ก็คือมาเดินเล่นถ่ายรูปเล่นกันได้สวยแน่นอนค่ะ
คือใครที่มาเล่นแล้วเนี่ยรายได้ทั้งหมดเรา
เขาจะบริจาคให้กับ มูลนิธิเด็กพิการค่ะ
คือมาเล่นมีความสุขแล้วแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยค่ะ
Celebration เพิ่งไปทอดกฐิน Please feel free to join the event. ค่ะ
ก็ดีค่ะคือคนมาร่วมกันทำบุญเยอะมาก
แล้วก็ไปช่วยกันปลูกป่าเยอะด้วยค่ะ
เหมือนพี่โน่เขาก็ขอบคุณเราที่แบบว่าชวนเขาไปอะไรอย่างนี้

เป็นปีที่สองแล้วเราก็ต้องขอบคุณพี่โน่เหมือนกันค่ะ
ที่พาไปทำอะไรดีแล้วก็ได้ปลูกป่าด้วย

คนที่ไปทำบุญด้วยกันที่ไปอะไรกันนะครับวันนี้พัฒนาไปแค่ไหนแล้ว
ก็เหมือนเดิมค่ะ ยังเหมือนเดิม
ก็คือเป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันเหมือนเดิมค่ะ

ค่ะ แล้วแต่คนจะมอง จริงๆกลัวไหมว่ามันจะยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์อะณิชาหลังๆที่ไปด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือ

แต่พอพี่โน่มาชวนแล้วเราเห็นว่า

แต่มันมีช็อตแบบว่าบีบซอสบีบอะไรให้กันด้วยนะที่ดูแลกัน

ก็ตอนนั้นทุกคนก็ไปทานข้าวกันปกติค่ะ
แล้วก็หนูจำไม่ได้ช็อตไหน
แต่ว่าก็ปกติก็ช่วยเหลือกันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว

ก็อันนี้เขาพี่โน่ไปเที่ยวแล้วก็ซื้อมาฝาก

ไม่มีค่ะก็คือเขาบอกว่า

บ้างคะเอ๊ะทำไมเขาถึงไปให้แหวนที่มันใกล้เคียงกันอย่างนี้
ก็ใครซื้อของมาฝากเราก็ดีใจอยู่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะใครซื้อของอะไรมาฝากก็ดีใจ

มันไม่ได้มองถึงอนาคตเลยค่ะตอนนี้คือ
รู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันมีความสุขแบบที่

ก็เลยไม่ได้มองอะไรไปข้างหน้า
หรือว่าไม่มีแพลนอะไรมากมาย
หนูก็คุยกับเพื่อนหลายคนค่ะ

เพราะว่าการทำงานมันได้เจอกันอยู่เรื่อยค่ะ

มาสักพักแล้วเปิดใจให้พี่โน่ เออ

คะ ไม่ เปิดใจให้นีโน่บ้างไหม

ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นว่าจะต้องเปิด

คือณชีวิตทุกวันนี้

มันก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องที่
มันไม่รู้ว่าอะไรมันจะเข้ามาเมื่อไหร่
แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ศึกษากับใครอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ

เป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันก็ดีอยู่แล้ว
ทำบุญด้วยกันบ่อยๆแบบนี้มีแบบเขาเรียกว่าเหมือนณเดชน์ญาญ่าอย่างเงี้ยไปทำบุญด้วยกันบ่อยๆจะยกหูพัฒนาไปเรื่อยๆไหมครับ

เราทุกคนไม่สามารถรู้อนาคตได้
ก็ขอไม่พูดถึงอนาคตดีกว่า

แล้วก็ทุกอย่างในชีวิตที่เป็นแบบนี้

เราไม่ได้ไปมองถึงตรงนั้นเลย

ปัจจุบันเป็นนุ่มคนที่พิเศษที่สุดไหมคะ

ที่ช่วยกันทำสิ่งดีดีกว่าค่ะ
อ้าว
ก็เป็นเป็น

อืม ค่ะ